และแน่นอนค่ะช่วงที่ฝนมันพร่ำลงมา
ถ้าหากว่าเราได้จิบกาแฟร้อน
ดูสายฝนที่มันร่วงหล่นลงมาโอ้โหมันจะฟินขนาดไหน

แน่นอนค่ะจะพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟอร่อยที่เชียงใหม่กัน
เป็นกาแฟสูตรพิเศษอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยเหมือนกันนะคะ
ม่อนตีนตกแคมปิ้งรีสอร์ทอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่นี่มีร้านกาแฟสุดชิวค่ะ
แล้วก็มีการตกแต่งร้านที่น่ารักมากเลยนะคะ

มุมถ่ายรูปสวยให้นักท่องเที่ยวได้มาแชะภาพกัน
ใครเห็นก็แหมแวบแรกก็ประทับใจแล้วนะคะ
แต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือจะต้องมานั่งจิบกาแฟร้อนค่ะคุณผู้ชม
เพราะสูตรเด็ดกาแฟที่นี่จะใช้เมล็ดกาแฟเวียดนามแท้
นำเข้าจากเวียดนามเลยเอามาให้บริการลูกค้านะคะ
ซึ่งย่านนี้มีแหล่งท่องเที่ยวแม่กำปองซึ่งก็มีกาแฟหลายร้านเหมือนกัน
แต่ละร้านเขาก็จะมีการแข่งขันเรื่องของศูนย์เรื่องของรสชาติต่างกันไป
แต่ทางร้านนี้นะคะนำกาแฟเวียดนามมาบริการ
เพราะว่ามันมีรสชาติหอมกลมนุ่มละมุนลิ้นนะคะ
อันนี้เป็นภาชนะสำหรับทำกาแฟดิบของเวียดนาม
เป็นรูปแบบการชงเป็นสไตล์ของเวียดนามแท้เลย

กว่ามันจะหยดลงมาได้ใช่ไหม อ๋อเหรอ

มันเป็นวิธีการดื่มดำแบบโอ้โหเต็มที่เลย
เพราะว่าบรรยากาศก็ดูไปกาแฟก็ได้กลิ่นหอมมา
แล้วจิบอุ่นมันฟินจริงคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่มองหาอยู่ว่าช่วงหน้าฝน
จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะแล้วก็ไปจิบกาแฟร้อนแบบนี้
ไปที่ม่อนตีนตกแคมปิ้งรีสอร์ทค่ะ
อยู่ใกล้กับโครงการหลวงตีนตก
บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ร้านกาแฟจะเปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
และนอกจากกาแฟแบบนี้แล้ว
ใครที่อยากจะไปพักผ่อนไปแคมปิ้งยาว
เขาก็ยังมีที่พักสวยอาหารอร่อยรอต้อนรับด้วย
ขึ้นเบอร์โทรให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ไปที่นี่ที่เดียวจบเลยนะที่เชียงใหม่
ดีอะคุณแม่กำปองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะที่คนไปกันช่วงหน้าฝนเยอะ
เพราะว่าบรรยากาศมันดีมันอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้น
อากาศสดชื่นมันแบบคือเวลาฝนตกเสร็จเนี่ยมันจะสดชื่นนะ
แบบไอกลิ่นดินขึ้นมาอะไรแบบสดชื่นมากเลย
ใครบอกว่าฝนตกหน้าฟงหน้าฝน

เพราะว่าทะเลหมอกสวยมาก